ยากาศมาดูเรื่องราวของคนโชคดีกันหน่อย
คุณตาคนนี้อายุเจ็ดสิบแปดปีนะ

ไม่แน่ใจว่าตัวเองถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเปล่า
เก็บเอาไว้นานก็เลยเอ้าชาวบ้านช่วยดูหน่อยจ้า
ตาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวครับตา อะไรวะ แล้วก็ จะถ่ายตรงเทศไปนะ จริง
ขึ้นรางวัลได้เลย ครับ เนี่ย
ก็มันงวดที่สิบแปด ไม่ใช่ครับ งวดวันที่สองพฤษ
ตา สองพฤษภา ไม่ไม่โกหก ตาถูก ครับ เฮ้ย เขาดูอย่างนี้ไงอย่าโกหกกันนะ เออเอาเอาเอาเอาเอา เอาเอา เออเอ๊ะมายังไงวะเนี่ย โอ้โห คุณตา คุณตาถูกรางวัลที่สองค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ โอ้โห
ผมชอบความที่ว่าคุณตาแกใส

แล้วคุณตาดูงงว่ามาได้ยังไง
วันนี้มันงวดที่สิบแปดอ๋อสิบแปดไม่มีคุณตา
จากเรื่องคนสูงอายุบางทีตาฝ้าฟาง

หรือบางทีท่านก็ไม่ได้คาดคิดว่าท่านจะเป็นคนแบบว่าได้รางวัลนี้ไง
แต่นี่ถูกนะ เอาไว้เก้าเลยอะ

ถูกค่ะก็ต้องเล่าให้ฟังหน่อยนะว่าคุณตาคนนี้เป็นใครชื่ออะไร
ชื่อคุณตาสกุลวิธีเถื่อนนะคะอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
อาชีพคุณตาก็คือเป็นผู้ดูแลพุทธสถานวัดแจ้งหรือว่าวัดกลางถนน
จำกันได้นะพวกเราเล่าข่าววัดนี้บ่อย
เป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

ชาวบ้านก็บอกจริงลุงจริงตาถูกรางวัล

ก็ได้เพราะว่าคุณตาเนี่ยไม่ได้ซื้อเองไง
มีชาวบ้านที่เขามาขอโชคลาภจากเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
โคนต้นโพออาถรรพ์เขาซื้อมาแล้วเขาก็แบ่งให้คุณตา

เราก็เก็บเอาไว้เนี่ยเหน็บเอาไว้ตรงกรอบพระเนี่ย

ชาวบ้านยืนยันถูกจริงคุณตา
เรียกว่าโชคดีมาแบบงงมาแบบฟลุก
เห็นไหมคนจะโชคดีอยู่เฉยเขาก็โชคดี
ไม่ได้ซื้อด้วยโชคดีเลย
แต่บางคนเขาทำอย่างนี้นะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ชอบไปไว้ตรงหิ้งพระ

ลองดูลองดูเนอะพอวางเอาไว้เท่านั้นแหละ ลืมว่าเคยซื้อ ปรากฏว่า แล้วถ้ายิ่งถูกรางวัลด้วย
แล้วก็ผ่านไปนานด้วยนี่คือร้องไห้นะ
น้องใบตองดวงใครดวงเขา

ดวงใครดวงเขาและที่สำคัญเงินใครเงินเขาด้วย